เหมือนกันแต่ว่าเมื่อวานนี้นะหลังจากที่โหวตเสร็จปั๊บใช่ไหม
สวเขาออกจากสภามานักข่าวนะพี่ไปดักรออยู่เลยอยากสัมภาษณ์เหลือเกิน
ทันบ้างไม่ทันบ้างแต่ส่วนใหญ่ไม่ให้สัมภาษณ์สื่ออย่างคนนี้
คนที่ยืนอยู่เนี่ยค่ะสวกิติศักดิ์รัตนวราหะหนึ่งในสว
หลุดลอดสายตาไปได้อย่างไร พี่พี่แต่เอาจริงนะสวกิติศักดิ์อะ
เขาก็พูดตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเข้าห้องประชุมไปโหวตแล้วนะ
ที่เขาบอกว่าอะไรนะจะได้วันที่สิบเก้า
จะเป็นละครนองเลือดใช่ไหม ใช่เขาจะเขาใช้คำว่าเลือดท่วมจอ
ทีนี้ค่ะหลังจากที่สวกิติศักดิ์ออกมาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
เก็บของสวมหน้ากากอนามัยก็ทักทายเพื่อนสสสวที่สนิท
แล้วก็ออกจากห้องประชุมมาค่ะพอออกจากห้องประชุมป๊าบ
นักข่าวขอสัมภาษณ์ ขอสัมภาษณ์แต่ว่าสวกิติศักดิ์ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลค่ะ
นี่ดูสิพี่เบิร์ตคือเราไม่ได้ปล่อยให้ไปเลยเราเห็นแหละ
แล้วพุ่งไปจะสัมภาษณ์แหละแต่ดูสิซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของเจ้าหน้าที่ ครับ
ให้บิดพาไปส่งที่ประตูสำหรับให้สวเดินทางกลับนะคะ
นอกจากนั้นค่ะสวอีกหนึ่งคนพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขค่ะ
ก็บอกกับสื่อมวลชนนะที่งดออกเสียงเนี่ย สื่อก็ถามไปเหมือนกัน
คือทางพลตำรวจโทสมหมายเนี่ยท่านบอกว่าคุณพิธาก็เป็นคนดีนะ
ถ้าไม่ดีอะคนคงไม่เลือกเข้ามาหรอกแต่ว่าความคิดเห็นทางการเมืองเนี่ย
มันอาจจะไม่ตรงกันแล้วที่ผมโหวตว่างดออกเสียงผมไม่ได้แกล้งลองฟังค่ะ มันมีกฎหมาย ที่งดออกเสียง
จะไปกังวลทำไมล่ะ ฮะ เขาก็เป็นคนดีนะแต่ความเห็นทางการเมืองมันคนละเรื่องกันไม่มีใครแกล้งใคร
คนไม่ดีประชาชนเขาไม่เลือกมันหรอก นะแต่เรื่องอย่างอื่นพี่ไม่รู้

กลาง อย่างนี้มันก็ต้องมีครั้งที่สองครั้งที่สาม พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้ เนี่ยเห็นไหมสวแต่ละคนเนี่ยนะคะ คือพอออกมา ครับ
นักข่าวก็ดักก็รออยู่แล้วอะค่ะ